ความรักอยู่แห่งหนใด
ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ใน
เหตุใดไม่ปรากฏตัว
หรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลย
รักใครก็ต้องลงเอย
ช้ำ เจ็บ ร้าวปวดทุกที Sorry G.
ความรักเท่าไรไม่เจอสักที
หัวใจโทรมๆที่มีใครสักคนช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน เมื่อกี้

ความรักดีๆอยู่ที่ไหน แต่ว่าไม่ใช่เพลงของ
ปอยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเขามีเพลงของตัวเองซิงเกิลใหม่ออกมาชื่อว่า ปรากฏการณ์แสนโรแมนติกที่กำลังเกิด
บอกเลยว่าใจทั้งใจไหวหวั่น
นี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหม
เรื่องจริงใช่ไหม
ที่เธอมาปรากฏตัว
แล้วพอเล่าถึงผลงานเพลงล่าสุดหน่อย

ถ้าใน part เนื้อร้องนะครับก็คือทางทีมพี่ๆโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาให้โจทย์พวกเรามา
ว่า เอ้ยคุณมีความคิดหรือว่าอะไรกับคำนี้บ้าง
คือเขาให้โจทย์มาครับว่า ปรากฏการณ์โรแมนติก เออ
มาปรากฏตัว ปรากฏการณ์แสนโรแมนติกที่มาสะกดให้ใจพร้อมเป็นของเธอ
ได้โปรดช่วยรับมันไว้ ให้ฉากสุดท้ายสมบูรณ์
ปรากฏการณ์ได้เป็นเรื่องจริง
แล้วเป็นไงบ้างล่ะพูดถึงประสบการณ์ความรักเราน่ะกับ
มันโรแมนติกเหมือนในเพลงไหม?

ก็มันมีทั้งดีแล้วก็ดีแล้วก็แย่แล้วก็แย่มากไม่ใช่

เราขอฟังเรื่องแบบอกอกหักแรงๆเลยเราทำยังไงบ้าง

Dark เอา dark dark ก็ถ้า
เอา soft ๆแล้วกัน ครับ soft ๆก็ไม่ มีอะไรมากครับก็ อืมเอา soft
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเหมือนประมาณว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เราคุยกันคนละภาษาเราไม่ เข้าใจกัน เออ เออ
เรื่องคนใหม่ดีกว่า สเปคคนใหม่ดีกว่ายังไง
จริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสเปคอะไรมากมาย อื
ได้หมดรับหมดมา

แต่ถ้าเอาสเปคจริง ๆ เลยผมเป็นคนชอบคนผอม
ไม่จำเป็นต้องสูงก็ได้ครับผม แต่ว่าขอขอผอมไว้ก่ อืม

แต่งงานเมื่อไหร่ดีคะ กับแฟนเหรอยังกับ
ไม่ใช่กับแฟนคนปัจจุบัน

ยังครับยังไม่มีโครงการครับ
ก็รอเก็บตังค์นะคะรอคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ
พูดถึงซิงเกิลใหม่บ้าง จะปล่อยให้เราได้ฟังเมื่อไหร่เป็นไงบ้าง

ประมาณสาม สามสิบล้านวิวก่อน

ครับได้ครับ สาธุครับ

สองร้อย อ๋อ สอง ร้อยเกินไป แสน โอ้โหสองร้อยก็เกิน ไปครับไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกล
จะดึงกลับแล้วใส่ว่าสิบ่ทิมกัน
ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ
ใส่ว่าสิมีแค่
เฮา
ดูแลตัวเองดีๆนะ
คนที่อยู่ทางนั้น
คนทางนี้ยังคิดถึงกัน
เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน

อัดคลิปร้องเพลงตัวเองลง ยูทูบ

บอก เรื่องราวหน่อยว่ามันต้องทำยังไงบ้าง

ก็ ตอนแรกเนี่ยที่ผมทำเลยเนี่ย
คือเหมือนกับว่าผมจะทำตามความชอบของตัวเอง

ผมอยากจะทำอะไร ลงในเพลงเพลงนั้นผมก็ทำนะครับ

พอระยะเวลาผ่านไปนานๆเข้า
ผมก็ย้อนกลับมาดูคลิปที่ผมอัดนะครับ
ว่าเอ้ยมันมันมีเหตุการณ์มันมียอด
มันมีอะไรที่แบบว่ามันเปลี่ยนแปลงมันเพิ่มขึ้น
ยังไงบ้างนะครับ พวกสถิติ
ทีนี้มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
การที่เราอยากได้ยอดวิวยอดวิวเยอะๆนะครับ
หรือว่าให้คนมาสนใจให้มันเป็นกระแสเนี่ย
นั่นต้องมาจากหนึ่งเลยครับผม
คือเราต้อง ทำตามเพลงดังณช่วงเวลานั้น
คือโอเคทำตามความชอบใช่ครับผม
ทำตามสิ่งที่เราอยากเล่น มันก็เป็นข้อดี
อาจจะไม่เยอะเท่ากับเพลงที่เป็นกระแสหรือเพลงที่ดังอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรามีความสามารถอย่างเดียวไม่พอ
เราจะต้องเกาะกระแสไปด้วย
เราต้องใส่ใจทุกคลิปครับผม คือใส่ใจทุกรายละเอียด
ไม่ใช่ว่าเอ้ยเพลงนี้ไม่ค่อยชอบอะไม่ตั้งใจ
คือคนที่เข้ามาเขาจะเห็นเองว่าในเพลงนี้เราตั้งใจ
เราปล่อยปละละเลยไหมหรือว่าเราเราแสดงอะไรออกไปในคลิปนั้นๆบ้าง
แหมไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ อยู่กับคู่หูคู่ดนตรีคู่ดูโอ
กันขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้ายังไงขอส่งท้ายกันด้วยผลงานของพวกเขาค่ะ

ปรากฏการณ์หัวใจเมื่อได้เจอ คนที่อยากหายใจไปด้วยกัน ทุกวันในชีวิต
คงเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ใจกับใจรอแค่พรหมลิขิตคิดอย่างไรให้เป็นไปแบบไหน
รูปก็รู้ว่าเริ่มจะฝันไปแสนไกล จะเป็นความหวังที่ว่างเปล่ายังเคยไหม
สรุปก็รู้ว่าเริ่มจะรักหมดหัวใจ รักเธอได้หรือเปล่า ให้คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้
บอกเลยว่าใจของใจไหวหวั่น นี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหม เรื่องจริงใช่ไหม

ปรากฏตัว
ปรากฏการณ์แสนโรแมนติก
ที่มาสะกด
ให้ใจพร้อมเป็นของเธอ
ได้โปรดช่วยรับ

ให้ฉากสุดท้ายสมบู
ให้ปรากฏการณ์ได้เป็นเรื่องจริง
โรแมนติกที่กำลังเกิด บอก

ว่าใจทั้งใจไว้วัน
นี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหม
เรื่องจริงใช่ไหม
ที่เธอมาปรากฏตัว
ปรากฏการณ์แสนโรแมนติก
ที่มาสะกด
ให้ใจพร้อมเป็นของเธอ

ให้ปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องจริง